อีกหนึ่งเรื่องนะคะมีพยาบาลสาวคนนึงค่ะก็รีบขับรถแหละจะไปเข้าเวรห้องฉุกเฉินนะคะ
ปรากฏว่าขับขับไปรถเสียหลักหลุดโค้งหมุนอยู่กลางถนนสามรอบ
แล้วไปฟาดเข้ากับกลุ่มคนที่เล่นน้ำอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ
แม่ลูกหลาน แม่ตายนะคะ ลูกกับหลานอาการสาหัสค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นริมถนนเลยเชียงคาน ขา เข้าก่อนถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ Oh my god.
ก็จะเห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเล่นน้ำกันอยู่ริมถนน
แล้วรถเก๋งสีดำที่เสียหลักเนี่ยก็ถลายมาชน
ทำให้คนเจ็บสาหัสทันทีในที่เกิดเหตุสามคนค่ะ
ญาติญาติผู้บาดเจ็บรวมถึงเพื่อนบ้านก็ตกใจกรีดร้องกันหมดเลย
หลังจากที่เห็นกับเหตุการณ์นี้นะคะ
คือเขาบอกว่าคือเห็นคาตาเลยแล้วชนกระเด็นตัวลอยกันหมดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสภเมืองเลยก็เข้าตรวจสอบ
มีนางสุปรานีพยาบาลห้องฉุกเฉินเป็นคนขับนะคะ
ใกล้กันคนเจ็บสาหัสเนี่ยมีสามราย
นางสาวอานิตาวัยยี่สิบสี่ปี
เด็กชายนพฤษลูกชายของนางสาวอานิตานะคะอายุสิบสองปี
แล้วก็เด็กหญิงบรรณกรนะคะเป็นหลานค่ะ

แต่ว่านางสาวอานิตาอาการหนักนะคะเสียชีวิตค่ะ
อยู่ริมถนนถูกชนจนท้ายพังยับเยินด้วย
นี่ค่ะก็โดนลูกหลงไปด้วยนะคะท้ายุบแบบนั้นเลย

กำลังขับรถเก๋งจะไปเข้าเวรห้องฉุกเฉิน
แล้วพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถเธอเสียหลัก
พยายามเหยียบเบรกแล้วแต่คุมรถไม่อยู่
มันก็เลยหมุนเป็นวงกลมหมุนติ้วเลยค่ะ
แล้วก็ถลายไปชนเด็กกับผู้ใหญ่ที่เล่นน้ำสงกรานอยู่
แล้วก็ชนรถเก่งที่จอดอยู่ด้วย

ตรงนั้นเนี่ยอุปกรณ์การเล่นน้ำถังน้ำยังตั้งอยู่

เงียบเหงาไปถนัดตาบรรยากาศเมื่อวานกับวันนี้คือ

หลานกับเหรนเล่นน้ำอยู่ริมถนน

จนร่างเนี่ยกระเด็นไปไกลกว่าสิบเมตร
ก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดขึ้น
ลูกชายของผู้ตายเนี่ย

หลานเนี่ยกระโหลกร้าวสมองบวมค่ะ
เบื้องต้นร่างของผู้ตายตอนนี้ก็นำไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่สุราธานีแล้ว

ที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดอุดรธานีนะคะ
บ้านนะคะ แล้วทีนี้มีรถเก๋งสีดำขับรถเสียหลักมา มันหมุนมาประมาณสองสามรอบนะคะแล้วก็มาชนลูกหลานเราค่ะค่ะ เป็นพยาบาลท่านก็บอกว่าจะดูแลรับผิดชอบเขาก็ บอกว่ารถเสียหลักค่ะ

ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพยาบาลคนขับเก๋งเนี่ย

ไม่ได้ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
แล้วก็ไม่ได้มืนเมาด้วยค่ะ

แล้วพอเธอเห็นทางโค้งแล้วมีการเล่นน้ำสงกราน
เธอก็เลยเหยียบเบรกแต่ว่ามันเสียหลัก

แต่ยังไงตำรวจบอกว่าจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
ดำเนินการตามกฎหมายแน่นอนนะคะ
จริงเขาบอกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าโค้งโพนไซ
ขาเข้าเมืองจะไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุเท่าไหร่

มีคนเจ็บมีคนตายค่อนข้างเยอะ

เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการประชุมหน่วยงาน